เอามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะปกติเราเห็นอุบัติเหตุก็คือรถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถยนต์
แต่อุบัติเหตุครั้งนี้รถยนต์ซึ่งเป็นรถกระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถกระบะเต็มแรงนะคะคนที่ขี่และซ้อนรถจักรยานยนต์เป็นวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
คันนี้คันนี้แหละออกมาแล้วกำลังจะเข้า โอ้โหเต็มเต็มเลย อันนี้คาที่เลยครับ โอ้โห
แล้วคนก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเนี่ยมาแล้ว
เห็นไหมฮะ ชนเข้าบริเวณล้อหน้านะ
ความรุนแรงค่อนข้างเยอะนะคะ
คือรถจักรยานยนต์เขาขี่มาทางตรง
ไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่ารถกระบะเลี้ยวตัดหน้าจะเข้าซอย
เด็กหญิงสองคนที่ขี่และซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ยกระเด็นตกกระแทกพื้น
หลังจากเกิดเหตุสองคนนี้นอนแน่นิ่งเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่
จุดนี้คือถนนหมายเลขสองศูนย์สองสายชัยภูมิบัวใหญ่ค่ะ
ตำบลโพนทองอำเภอเมืองชายภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงสิบสามกันยายน
เด็กหญิงสองคนได้รับบาดเจ็บอายุสิบสามกับสิบสี่เท่านั้นเองนะคะ
หน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิไปปฐมพยาบาล
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ
คู่กรณีเป็นคนขับรถกระบะสีเทาค่ะ
ชื่อว่านายจักริดครุฑธาวงศ์อายุยี่สิบสองปี
ชัยภูมิหลังเกิดเหตุเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ

และไปให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพัก
จากนั้นเดินทางไปดูอาการของน้องทั้งสองคนสิบสาม

โดยตำรวจบอกว่าต้องรอให้เด็กหญิงทั้งสองคน

และสรุปสำนวนแจ้งข้อกล่าว
หาคนขับรถกระบะอีกครั้งนะคะ
กะระยะให้ดีอันนี้เป็นเรื่องของการกะระยะ
คงจะเห็นแหละว่ารถมอเตอร์ไซค์มา